เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเอ็ดปีชื่อนายโจ้
ฆ่าแม่แท้ของตัวเองแม่ชื่อนางอรพินอายุห้าสิบสองปีนะครับ
แล้วก็ทิ้งศพอยู่กลางทุ่งนาในเขตบ้านหนองเม็กหมู่๒
ตำบลหนองคูอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิ
ตอนนี้ยังตามจับตัวไม่ได้นะฮะยังตามจับตัวไม่ได้
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ ไปที่บ้านของนางอรพินผู้ตาย
ญาติพี่น้องนะครับที่มาช่วยกันจัดงานศพนะครับ
ได้คุยกับลูกพี่ลูกน้องของนายโจ้ที่เป็นคนก่อเหตุที่ยังหลบหนีอยู่นะครับ
บอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ย เขาก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปดูตามป่าอ้อย
แล้วก็บ้านของนายจ้างจุดต่างว่าจะดูว่านายโจ้เนี่ย
ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนแต่ยังไม่เจอตัวเลยนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยนี่คือนายโจ้นะฮะเผื่อใครพบเห็นนะครับ
ก่อเหตุเอาไว้ฆ่าแม่แท้ตัวเองนะครับ
ที่ตำบลหนองคูอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิ
ลูกพี่ลูกน้องที่คุยกับเราชื่อนายสมชาย
บอกว่าก็ไปหาหมอดูคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญเรื่องของการดูทางในนั่งทางใน
ไปถึงหมอดูก็ทักเลยบอกว่าตอนนี้โจ้เนี่ย

แล้วทุกคนก็ขับขี่รถผ่านไปผ่านมานี่แหละ
แต่ไม่มีใครมองเห็นในโจ้ตอนนี้ในโจ้กำลังหลบซ่อนตัวในบ่า

ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านเนี่ยช่วยกันออกตามหา
หากช้านายโจ้จะเครียด เดี๋ยวกดดันเนี่ยกลัวว่าจะฆ่าตัวตายหนีความผิด
หลังหมอดูทักก็พยายามหากันไปหากันนะครับ
ก็ยังไม่เจอนะฮะทุกคนก็บอกว่านายโจ้เองปกติเป็นคนมีนิสัยดุร้าย
ชอบทำร้ายคนในบ้านแต่ด้วยความที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องก็อยากให้มอบตัว

ตีอยู่รอๆเขาเนี่ยแต่ว่ามันจะรถซ่อนไว้ที่ไหนเลย มันอยู่โขงเขตนี่ พอไปดูเพิ่นเพิ่นก็ว่าอยู่รอเขานี่หมอก็ บอกว่ามันอยู่เขตนี่แหละแต่ว่ามันสิผูหาทางผูกคอตายนะ สิผูกคอเจ้าของ เรายังคิดอยู่ไหมว่า จะมีภาวะที่จะเครียดจะผูกคอตายเพื่อหนีความผิด แต่
อยากให้ประหารหรอกแต่ว่าอยากให้ติดตลอดชีวิตไปเลย
ออกมานะพอออกมาก็มีมันต้องมาฆ่าพี่น้องเรา
ไม่ต้องคิดสั้นนะลูกนะ ไม่ต้องเลยเรื่องนั้นนะพ่อ ขอเข้ามอบตัวเลยลูกเอ้ยดีใจถ้าลูก ทำเช่นนี้
ไม่ไม่ไม่ไม่โกรธหรอกก็ให้อภัย แต่ ก็พูดไปตามกฎหมายนั่นแหละ แล้วก็อาศัยกฎหมายทุกคน
แนวทางการสืบสวนตอนนี้นะครับแม้ตำรวจจะออกหมายจับในโจ้แล้วนะครับแต่ในโจ้ยังหนีอยู่นะฮะ
คาดว่ายังอยู่ในพื้นที่นี่แหละนะอาจจะหยบอยู่ในพื้นที่ป่าตรงจุดใดจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นบุคคลอันตราย